คู่นี้ค่ะหลังจากที่ไทยรัฐของเรานี่แหละค่ะ
เป็นการเปิดประเด็นว่าเขาเลิกกันแล้ว
สำหรับพอสรันแล้วก็เกรทชะลิตานั่นเอง
เกรทนี่ใครคะเกรทเป็นน้องสาวของคุณกิฟต์ดราพดานั่นเองนะคะ
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของคุณพอสรันเมื่อก่อน
เลิกไม่เลิกสรุปก็คือเลิก แล้วนะคะ
คราวนี้ค่ะก็เจอตัวเป็นพระเอกคนหล่อ
เราก็เลยขอถามหน่อยว่าเอาจริง
เลิกหรือยังหรือเป็นแค่กระแสข่าวลือ
พอชบอกว่าตอนนี้โสดแล้วครับ

คุณผู้ชมค่ะว่าไม่ได้มีมือที่สามค่ะ
แล้วก็บอกเลยว่าตัวเขาเองตอนนี้ไม่ได้มีความสุขนะยังเศร้าอยู่
ส่วนกิฟต์ตราพดาพี่สาวของอดีตหวานใจ
หนุ่มพอสบอกว่าไม่พูดถึงค่ะ เขาบอกขี้เกียจพูดถึง
เออไปฟังพอชค่ะ ไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ

สักพักแล้วแต่ก็คือด้วยเวลา
อย่างหนึ่งที่สำคัญมากนะเวลาแล้วก็
ไม่ค่อยมีเวลาไปดูแลเขาสักเท่าไหร่เท่าที่ควร
แล้วก็เลยตกลงกันก็คุยกันนะว่าเออ
อยากเก็บความรักแบบนี้เอาไว้ให้มันยังเหมือนเดิม
ถามว่ารักไหมก็ยังรักอยู่เหมือนเดิมนะ

คุยกับเขาเรื่องพี่สาวไหมครับเพราะว่าพี่สาวบอกว่าก็ยังตัดขาดพี่น้องกันอยู่
เรื่องนี้ผมไม่ค่อยไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ

ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไปก่อนแล้วกันนะคะ